โอ้โหช่วงนี้น่าจะเป็นโจร

โจรเยอะมากเรานำเสนอข่าวกันรายวันเลยนะคะ
ค่ะกล้องวงจรปิดของภาพจับได้ชัดเจนเลย

นี่ค่ะคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดผู้ชายเสื้อฟ้า

มาส่องใกล้จอเนี่ยเนี่ยเอาละเอื้อมมือไปหยิบแล้ว

มือถือมูลค่าสามหมื่นกว่าบาท

ทีเดียวหลักวินาทีไปเลยนะคะไปเลยค่ะ

อยู่ที่ตลาดรัตนากรตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

ทางเจ้าของเขียงหมูก็เป็นผู้เสียหาย
นำภาพนี่แหละที่เราได้เห็นพร้อมกันนี่แหละค่ะคลิปนี้แหละ
ไปแจ้งความที่ในท้องที่ตำรวจของสพแหลมชะบังเป็นที่เรียบร้อย

เหตุการณ์มันเกิดตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา

สิบพฤษภาคดีไม่คืบ
ทีนี้เจ้าของร้านเขียงหมูบอกว่าโอ้เดือดร้อนนะเดือดร้อน
ก็เลยมีการตั้งรางวัลนำจับเป็นเงินสดห้าพันบาท
ถ้าเกิดว่าใครสามารถแจ้งเบาะแส
จนกระทั่งนำไปสู่การจับกลุ่มหัวขโมยรายนี้ได้